คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบขศคุณ
และปรากฏว่าเป็นเหตุทะเลาะวิวาส
ระหว่างผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มา
เพื่อจะส่งเอกสารกับรอปภ.

คุณผู้ชมฮะไปดูคลิปเหตุการณ์ที่ผู้เสียหาย

เห็นรอปภตอนต่อยชัดเจนเลยนะครับ

อ่า อ่าจะบอกให้ แล้วคิงมีปัญหากันมึงบอก อ่า

คุณไม่มีสิทธิ์มาอย่ามาผลักตัวอย่าอย่า อย่า อย่า
หนึ่ง ไปไปหำไปหำไป

ไม่ปล่อย ไม่ปล่อย เอามาไป

ตีแล้วตีแล้วตีมาตีมา

บางทีก็คิงบางทีก็คุณ

เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ

แล้วก็มีการต่อว่าเรื่องที่

ย้อนสอนเข้ามาภายในสถานีขนส่งนะฮะ
จากนั้นเกิดปากเสียงกันแล้วรอปภก็ฟิลขาดครับ
กำปั้นชกเข้าที่ใบหน้าของคนถ่ายคลิปครับ
ส่วนอีกฝ่ายก็ท้าทายกันไม่เลิกเลยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ที่บขศที่ขนส่งของเชียงใหม่เขานะฮะ
คนที่ถ่ายคลิปนี้คือนายพลพัฒน์ณลำพูนอายุ สี่สิบเจ็ด ปี

บอกว่าในวันดังกล่าวผมขับรถไปทำธุระ
ในนี่แหละในสถานีขนส่งผู้โดยสารแหละ
เพราะจะเอาเอกสารขึ้นไปส่งให้
เขาไปส่งให้คนที่อยู่ข้างบน
ปรากฏว่าวันนั้นฝนมันตก
ผมก็เลยขับย้อนสอนนี้ผมยอมรับ
ผมขับย้อนสอนเข้ามาแล้วผมมาจอดตรงท้ายรถ
โดยสารที่เขาจอดเฉียงไว้นะคุณ

รอปภเขาบอกหนึ่งก็คือย้อนสอน

แต่ว่านี่พี่คนนี้พี่พลพัฒน์เนี่ยเขาบอกว่าแต่ผมก็รีบไงคุณ
แล้วก็บอกรอปภบอกเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวลงมาแป๊บเดียว

เพราะกลัวเอกสารจะเปียกฝนมันตก

ในมุมเขานะเขาก็คิดว่าจอดแป๊บเดียวเดี๋ยวลงมา
พอลงมาเท่านั้นแหละก็เจอรอปภเข้ามาไล่แบบนี้
และพี่พลพัฒน์เขาก็นี่ไปตรวจร่างกายมาแล้ว
เห็นตรงโหนกแก้มไหมโหนกแก้มฝั่งซ้าย
เขาบอกว่ากระดูกแตก เขาบอกแบบนี้ว่ากระดูกแตก
นี่ฮะเขาชี้ให้ดูเลยไปหาหมอมาแล้วแจ้งความมาแล้วด้วย
และอีกอย่างตอนนี้รอหมอศัลยกรรมนะต้องมีการใส่พลาสตรงพลาสติกเลย
มันเป็นช้ำข้างนอกแต่ข้างในมันเป็นแผลเขาบอกแบบนี้นะฮะ
เรื่องต้นได้เข้าแจ้งความกับตำรวจฐานทำร้ายร่างกายแล้ว
ซึ่งตำรวจได้ส่งตัวของนายพลพัฒน์ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
แล้วก็จะต้องเชิญรอปภในคลิปมาสอบปากคำตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
พี่เขาบอกแบบนี้ผมนะเป็นยูโดสายดำนะ
ผมเป็นยูโดสายดำแค่ผมฟันมือใส่ลูกกระเดือกเขาเนี่ย
เขาตายทันทีนะพี่เขาบอกแบบนี้นะฮะ
แต่ผมไม่ทำครับเพราะว่าผมก็พยายามอดกลั้นไว้
และไม่อยากให้เหมือนคดีมันพลิกกลายเป็นฝ่ายเขาไปทำร้ายร่างกาย
อะไรประมาณนี้ทีนี้ครับ
ถามว่ามีเจ้าหน้าที่ของขนส่งอยู่ไหมคุณมี
คุณเห็นไหมนั่นน่ะ ที่ที่ใส่ชุดกากีแล้วก็มีไอ้เสื้อกัน เออคือตัวของนายพลพัฒน์เนี่ย เออยืนอยู่นะคะ เสื้อกันฝน
เขาก็เดินเข้าไปถามพี่เป็นเจ้าหน้าที่ใช่ไหมเนี่ยตอนเข้าไปถาม ค่ะ
คือตอนนี้นายพลพัฒน์บอกว่าจริงก็มีฝ่ายประชาสัมพันธ์ของขนส่งที่นี่ติดต่อมาแล้วนะ
จะขอโทษขอโพยแต่เขาบอกอันนี้เป็นคดีอาญา
ยอมความไม่ได้เพราะโดนทำร้ายร่างกายนะฮะ
ก็เป็นเรื่องเป็นราวนะฮะฟ้องร้องกันต่อนะครับ
ใจเย็นเนาะจริงอะไรหยวนได้นะคนไทยกันนะคะ
แล้วก็ขออภัยก่อนเมื่อกี้บอกขนส่งเชียงใหม่ไม่ใช่ขออภัย
ขนส่งเชียงราย ที่เชียงรายนะฮะอ่า ครับ